จังหวัดเชียงใหม่นะคะตอนนี้ยังคงมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของไฟป่าที่ดอยเทพปุยอยู่เลยนะคะ
คือไฟป่าส่งผลให้เราสูญเสียทัพทรัพยากรธรรมชาติ
แต่ว่าล่าสุดสิ่งที่เราเป็นห่วงก่อนหน้านี้เกี่ยวกับเรื่องการทำงานของเจ้าหน้าที่เรื่องความปลอดภัย
ตอนนี้มีผู้เสียชีวิตจากการที่เข้าไปดับไฟป่าแล้วนะคะ
ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านในอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่านายนิพนธ์จารธรรมหรือพ่อหลวงแดง
เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าตำบลแม่แฝกใหญ่อำเภอสันทรายค่ะ
ถูกไฟคลอกขณะที่ไปปฏิบัติหน้าที่ดับไฟป่าเมื่อวันที่เก้ามีนาคมที่ผ่านมา
คือไปช่วยดับไฟป่าตั้งแต่วันที่เก้ามีนาคมแล้วนะ
และถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปรักษาที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
หลังจากรับการรักษาหลายสัปดาห์เสียชีวิตลงแล้ว สิบเอ็ดนาฬิกาเมื่อวานนี้นะคะ
และวันนี้เองจะมีพิธีรดน้ำศพและพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
ณวัดห้วยบงอำเภอแม่แฝกใหญ่สำหรับญาติญาติและผู้ที่เคารพนะนะคะ
นายนิพนธ์จารธรรมไปร่วมรดน้ำศพได้นะคะ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ